ดูเรื่องที่เกี่ยวกับคนไข้แล้วก็โรงพยาบาลกันหน่อย
ช่วงนี้เนี่ยหลายครั้งมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น

คุณดูวันนี้นะเขาบอกว่าไหนหมอบอกว่าเอาอยู่
คำว่าเอาอยู่คืออาการป่วยของผู้ป่วย
รักษาได้เอาอยู่ไม่ต้องย้ายโรงพยาบาลหรอกเดี๋ยวหมอรักษาให้
แต่ลูกสาวถามว่าไหนบอกคำนี้สุดท้ายแม่ตายต่อหน้า ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไรลูกออกมาบอกนะคะ
ลูกสาวเล่าให้ฟังแบบนี้คุณนะคะนันชิดาค่ะ
ชมชัยภูมิอายุสามสิบเก้าปีเธอถือรูปแม่เธอ

คือเธอบอกว่าเธอเป็นพนักงานของสำนักงานอบตดงพลอง
ที่อำเภอแคนดงที่บุรีรัมย์มาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อค่ะ
พาแม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแคนดง
แล้วแม่เนี่ยเสียชีวิตคาโรงพยาบาล
เธอบอกว่าแม่ตายอย่างทรมานเมื่อวันที่สิบมิถุนายน
แม่ทรมานอยู่สี่สิบชั่วโมงคุณเธอบอกแบบนี้นะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดแบบไหน
ตัวคุณนันชิดาเนี่ยเล่าว่าเจ็ดโมงเช้าของวันที่แปดมิถุนาเนี่ย
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปทำงานเพราะเป็นแม่แม่บ้านนะคะ
แล้วออกไปจุดที่จะไปทำงานเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านสักประมาณสิบห้ากิโล
แม่ไปได้ห้ากิโลแล้วรถเนี่ยเกิดล้มกลางทาง

ตอนนั้นเนี่ยมีกู้ชีพกู้ภัยส่งตัวแม่ไปโรงพยาบาลแคนดง
เธอก็ไปดูอาการแม่นะว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
แม่ก็บอกว่าปวดท้องหมอก็เลยนำตัวไปเอ็กซาเรย์ปรากฏว่า

หมอให้นอนรอแล้วก็ให้ดูอาการเป็นระยะ

บอกปวดมากบ่ายวันเดียวกันของวันที่แปดคุณผู้ชม
เธอตัดสินใจขอย้ายแม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์

แต่หมอบอกว่าแม่ไม่เป็นอะไรมากโรงพยาบาลรักษาได้
เพราะที่ศูนย์บุรีรำคนไข้แน่นนะไม่ควรไป
ที่นี่เนี่ยเอาอยู่เธอบอกคำนี้แหละ
จนสามทุ่มเธอขอย้ายอีกเพราะแม่ยังอาการไม่ดีขึ้น
แต่หมอไม่อนุญาตต้องนอนฟังเสียงแม่ร้องโอดโอย
ความเจ็บปวดทั้งคืนจนไม่ได้นอนด้วยค่ะ

หมอฉีดยาให้หายปวดทุกสี่ชั่วโมง

หมอมาใส่ออกซิเจนให้เธอพยายามขออีก
ให้หมอย้ายแม่ไปโรงพยาบาลอื่น
เพราะตอนนั้นเธอไม่เชื่อมั่นแล้วนะคุณนะ
ว่าโรงพยาบาลนี้จะรักษาได้ไหม
เพราะว่าแม่โอดโอยมาหลายชั่วโมงแล้วนะ
หมอก็ให้แค่นี้ยาให้หายป่วย

พอสี่ชั่วโมงเสร็จฤทธิ์ยามันหมด
แม่ก็ปวดท้องอีกหมอก็มาฉีดยาให้แค่นั้นเอง

ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะของแปดมิถุนา
ที่เข้าไปโรงพยาบาลจนกระทั่งเข้าสู่
วันที่เก้าที่เธอพยายามจะขอย้ายแม่
และสุดท้ายวันที่สิบเข้าสู่คืนวันที่สิบตีสองสี่สิบหกนาที
เธอบอกแม่เธอเสียชีวิตค่ะ
แม่ตาค้างนิ่งไปเลยหมอพยายามปั๊มหัวใจแต่ยื้อชีวิตแม่กลับมาไม่ได้
บอกว่าช่วงเวลาตรงนี้แหละที่หมอดูกระตือรือร้นที่สุด

ควรจะเสียชีวิตไหม
ไม่ค่ะไม่ควรที่จะเสียชีวิตเพราะว่าหนูคิดว่าแค่ ถ้าส่งจังหวัด
ก็น่าจะไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าเขาจะตรวจละเอียดมากกว่านี้
แล้วเคยได้เข้าไปหาผอโรงพยาบาลแล้ว
เขาบอกว่าศักยภาพของโรงพยาบาลมีแค่นี้
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเล็ก
ซึ่งทำการรักษาได้แล้วหมออาจจะดูแลผิดพลาดค่ะ

ผู้เป็นลูกช้ำใจเลยหมอเพิ่งจะมาบอกตอนหลัง
จากที่แม่ของเธอตายแล้วว่าอาจจะดูแลผิดพลาด

แล้วที่แม่โอดโออยู่สี่สิบชั่วโมงทำไมหมอไม่ให้ย้าย
หัวใจคนเป็นลูกเนอะฟังเสียงแม่ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
แล้วแน่นอนพอแม่เสียชีวิตเธอบอกว่าโรงพยาบาลเอาพวงหลีด
มามอบให้ในงานศพนะคะช่วยงานไป หนึ่งพัน บาทด้วยมอบเงินนะคะ
หลังเสร็จงานศพแม่หมอก็แจ้งบอกโรงพยาบาลขนาดเล็ก

บอกฟังหมอบอกแบบนี้บอกว่าไม่มีอุปกรณ์เพียงพอรู้สึกผิดหวัง
จากที่บอกตอนแรกว่าเอาอยู่รักษาได้อาการไม่หนัก
มาตอนนี้กลายเป็นเครื่องมือไม่เพียงพอ
โรงพยาบาลมีการช่วยวิ่งเอกสารเบิกเงินเยียวยาจากประกันสังคม
เพราะเอาเงินมาใช้หนี้สินของแม่ที่มีอยู่หลายแสนบาท
เพราะโรงพยาบาลเองก็ไม่มีเงินที่จะเยียวยาให้
ฝากทิ้งท้ายไว้นะคะหากหมอใส่ใจดูแล
ปล่อยให้แม่ต้องนอนทรมานกว่า สี่สิบ ชั่วโมงร้องโอดโอย

แม่คงไม่ตายจากความบกพร่องของการบริหารจัดการ
แต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปฟังทางฝั่งของโรงพยาบาลกันบ้าน
คือทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราคือไปสอบถาม
กับทางด้านในแพทย์สาธารณสุข สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์

ใช่ค่ะสอบถามกับนายแพทย์พิเชษมานะคะ

มีการสอบถามข้อเท็จจริงไปที่โรงพยาบาลดังกล่าวและ

เพราะตอนนั้นเนี่ยผู้ป่วยอาการไม่หนัก

การเยียวยาคนไข้กำชับให้โรงพยาบาลอำนวยความสะดวก
เอกสารประกันสังคมของผู้เสียหายให้เรียบร้อย
แล้วก็จะให้การเยียวยาโดยเร่งด่วนค่ะ เข้าไปดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ให้ข้อมูลว่า จะพยายามดูแลผู้ป่วยนะครับตามมาตรฐานในส่วนที่ตัวเองได้รับการเรียกว่าประเมินในขณะนั้นนะครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือหลังจากที่ดูแลไประยะหนึ่งเนี่ย

แต่แพทย์ก็ได้มีการเข้าไปดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น

คุณผู้ชมฮะมันมีประเด็นหนึ่งนะฮะ
ที่ตอนที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไม่ได้ถูกย้ายไปโรงพยาบาลใหญ่
เพราะว่าทางหมออ้างว่าเอ็กซาเรย์แล้ว
แล้วก็ไอ้ซี่โครงขวาที่หักสามซี่หายปลาร้า
ขวาที่หักเนี่ยคือมันไม่ได้ไปทิ่มทะลุปอด

ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ผู้ป่วยปวดท้อง
แต่เรื่องการปวดท้องก็ยังไม่มีคำตอบนะ
ว่าปวดเพราะอะไรด้วยนะนะคะ

ก็ยังกำชับไปถึงโรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดด้วย
ต้องมีความรอบครอบในการตรวจวินิจฉัยคนไข้
เพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยแบบนี้
ส่วนทางโรงพยาบาลต้นเหตุเองเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะ
ใช่นะครับก็รอฟังคำชี้แจงของโรงพยาบาลด้วยนะครับคุณผู้ชม